ข่าวแรกเลยค่ะก็ต้องขอแสงความเสียใจนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะท่านก็ถึงแก่กรรมแล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้ครอบครัวนะคะของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีค่ะ
ก็มีคุณอาหมึกแดงนะคะครอบครัวก็ได้แถลงข่าวกันไปนะคะ
ซึ่งศพก็คงจะวัดตั้งไว้ที่วัดเทพศิรินนั่นเองนะคะ
ทางด้านหลานชายค่ะนะคะคนนี้ก็เป็นดาราดังค่ะ
คุณกันสวัสดิวัฒน์นะคะโด่งดังมาจากไดรี่ออฟตูซี่คนนี้นะคะ

แล้วก็เป็นคุณปู่นะคะคุณหม่อมราชวงศ์ธนศรีเป็นคุณปู่ค่ะ

แต่ว่างานศพเนี่ยก็คือน้องกันบอกว่าไม่พลาดไปร่วมไว้อะไรกันแน่นอนนะคะ
ก็บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
เหมือนเป็นการปิดตำนานเชลชวนชิมไปเลยนะคะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องร่วมส่งกำลังใจให้นะคะ
ก็คือครอบครัวของน้องเมฆแล้วก็น้องมุกวรณิตนั่นเองนะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณพ่ออนุวัฒน์ค่ะ
ซึ่งเมื่อเย็นวันนี้ที่วัดลาดประเขานะคะ
ส่งดวงวิญญาณคุณพ่ออนุวัฒน์ขึ้นสู่สวรรค์นะคะ
ภายในงานก็มีการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นกีฬาที่คุณพ่อนั้นชื่นชอบมากเลย
เพื่อเป็นการส่งดวงจิตให้คุณพ่อไปสู่สัมปรายภพนั่นเองนะคะ
แล้วก็ตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยน้องมุกไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
ร้องไห้เสียใจและท้ายที่สุดเห็นว่าถึงขั้นเป็นลมเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องเมฆจีรกิจหน่อยค่ะ
ค่ะเป็นค่ายมวยที่คุณพ่อรักนี่แหละค่ะ

ค่ายมวยที่พ่อผมรักมาก
แล้วก็ทั้งสองท่านที่เป็นเจ้าของค่ายมวยก็เป็นคนที่พ่อผมรักมาก
แล้วก็ผมก็นับถือเคารพนับถือท่านมาก
เวลาที่พ่อพร่ำสอนเราตอนที่ท่านยังอยู่เนี่ย
ท่านจะสอนแต่เรื่องซ้ำพอวันนี้
เราก็เข้าใจได้ว่าท่านสอนเผื่อวันหนึ่งที่ท่านจะไม่มีโอกาสสอนแล้ว
ต้องดูแลคุณคุณแม่แล้วก็น้องสาวให้อยู่ในอาการที่ดีที่สุดครับผม ก็เป็นพี่ชายตอนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วนะคะ ก็ให้กำลังใจครอบครัวนี้ค่ะ